แตกกันบ้างระหว่างเพื่อนบ้านกันแล้วก็ที่จอดรถ
แต่ว่าข่าวนี้เราจะนำเสนอทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
ว่าแต่ละฝ่ายเขาก็มีเหตุผลของเขา นะคะว่าเป็นยังไงครับ
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะที่บุรีรำเนี่ยมีชาวบ้านเขาไปร้องว่าเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง
ที่เป็นสาวธอมเนี่ยไม่ยอมให้จอดรถหน้าบ้านเลย
ทั้งที่หน้าบ้านนี่ก็เป็นที่สาธารณะ
แล้วก็ออกมาตะโกนด่าทุกครั้งที่มีรถทุกชนิดมาจอดหน้าบ้าน
ส่วนเจ้าของบ้านหลังนี้ก็บอกว่าอุ้ยฉันก็เดือดร้อนมานานแล้วที่ผ่านมาก็มีรถมาจอด
บางวันเนี่ยไปทำงานสายสุดท้ายพอใช้ไม้แข็งแบบนี้
ก็เลยกลายเป็นว่ามีปัญหากับเพื่อนบ้านอยากให้หน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาเคลียร์เรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
เอาล่ะมาดูปัญหาเรื่องนี้กันถามว่าเกิดขึ้นที่ไหน
อยู่ในซอยมณีวันนะคะในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์
ชาวบ้านทั้งที่เป็นคนพักอาศัยเป็นเจ้าของร้านค้าแล้วก็รายเดอร์
คือร้องเรียนกันมาว่าทั้งหมดเนี่ยเขาได้รับผลกระทบจากเจ้าของบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งเป็นสาวถ่อมแสดงพฤติกรรมห่วงที่คือไม่ยอมให้ใครมาจอดรถขวางหน้าบ้านเลย
ทางที่เป็นที่สาธารณะ เป็นทางสาธารณะถ้าใครมาจอดนะก็จะออกมาตะโกนด่าครับ
ขู่จะล็อกล้อแล้วก็เอากระถางต้นไม้มาตั้งขวางถนน
รายเดอร์บางคนมาจอดรอรับมาจอดรออาหารที่ร้านส้มตำที่อยู่ติดกัน
แล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ อ่าล้ำหน้าบ้านของสาวทอมมานิดเดียวก็ถูกต่อว่า เนี่ยเนี่ยหอบกระถางมาแล้ว
จนลูกค้าเนี่ยไม่กล้ามาซื้อของในร้านเลยนายณรงค์โสพิศวงนะคะอายุสามสิบห้าปี
เจ้าของร้านส้มตำที่อยู่ติดกับบ้านสาวทอมที่ถูกร้องเรียนเนี่ยเขาก็เล่าว่าร้านเนี่ยได้รับผลกระทบ
ลูกค้าบางคนไม่กล้ามาซื้อเลยนะไม่กล้ามาซื้อของที่ร้านเลยนะเพราะว่ากลัวโดนด่า
ก็เลยอยากให้ทางเจ้าของบ้านเนี่ยอรุ่มอร่วยให้บ้าง บางคนมาจอดไม่นานหรอกจอดแป๊บเดียว
หากต้องการเข้าออกเนี่ยก็อยากให้พูดจากันดีๆเอาละฟังเสียงฝั่งของคนที่เขาได้รับผลกระทบกันก่อนนะคะ
จะอะไรก็บอกเขาดีๆครับบอกเขาดีๆว่าเออรถจะออกอะไรอย่างนี้นะก็บอกเขาดีๆแต่ไม่ใช่ว่ารถจะออกตลอดเวลา
แล้วก็มาตะโกนด่าเขาผู้เสียหายเขาก็เยอะอรุมอร่วยครับก็คือผมเข้าใจอยู่เนาะเขามีป้าย
เขาจะมีป้ายแปะไว้เนาะพี่เนาะเราพูดในความจริงเนาะเสร็จปุ๊บถ้าเขาจะออกจากอะไรเนี่ยเขาก็บอกบอกเขาดีๆก็ได้นะ
รุมอร่วยกันเพราะว่ามันไม่ใช่ถนนส่วนบุคคลมันเป็นถนนสาธารณะที่เราใช้ร่วมกัน
เอาล่ะเราฟังความสองฝ่ายนะ เราฟังความสองด้าน ฟังจากฝั่งชาวบ้านไปแล้วเดี๋ยวเราพาไปฟังข้อมูลจากเจ้าของบ้านกันบ้าง เออ ครับ
เรามีโอกาสมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณศิรพัฒน์นะคะหรือว่าเต้อายุสามสิบเก้าปีคือสาวทอมเจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
ก็ชี้แจงแบบนี้บอกว่าเธอเนี่ยเดือดร้อนมานานละเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีทั้งรถยนต์มีทั้งมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาจอดขวางหน้าบ้านทุกวัน
เธอจะเข้าจะออกก็ไม่ได้บางวันต้องไปทำงานสาย
เพราะว่ารอคนมาขยับรถ
ตอนหลังเธอก็เลยติดป้ายห้ามจอดเอาไว้
พอออกไปบอกบ่อยก็มีอารมณ์โมโห

เธอบอกเธอก็อยากขอความเห็นใจเหมือนกัน

อยากให้หน่วยงานเข้ามาดูเลยเข้ามาช่วยเคลียร์เลย
เพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาในบานปลายไปมากกว่านี้

ก็ไม่ได้อยากไปมีเรื่องกับใครหรอกนะ

หวังว่าจะมีการพูดคุยแล้วก็เคลียร์ตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ